ที่จะจัดขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมปีหน้าที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ประกาศรายชื่อเกมที่จะชิงชัยทั้งหกเหรียญทองออกมาแล้วด้วยค่ะ
ก็เป็นแนววางแผนนะคะก็อยู่ในแพลตฟอร์มของโทรศัพท์มือถือ
หลังจากนี้จะเดินหน้าเฟ้นหานักกีฬาที่ดีที่สุด
เนื่องจากว่าทั้งสองเกมนี้นักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้ในซีเกมครั้งล่าสุดค่ะ
แล้วก็ถูกบรรจุอยู่ในการแข่งขันรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหลายๆรายการเลยค่ะ ครับ